คุณผู้ชมมาดูเรื่องดราม่าตรงนี้หน่อยนะฮะ ค่ะเป็นดราม่าเวทีนางงามค่ะ
เป็นการประกวดนางงามเวทีนางงามพยาวนั่นเองนะคะคือประกาศผิด
ประกาศผิดเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมแล้ว ใช่ ชีวิตเปลี่ยนเลยอะ เออ
มีการเรียกรางวัลคืนกลางเวทีทั้งที่เขาใส่สายสะพายเรียบร้อยแล้ว
นี่ดูสิถือแบบถือรางวัลแล้วก็ถ่ายภาพแล้วอะ
อยากให้ดูช็อตนี้หน่อยดราม่ามากจริงค่ะ
รองอันดับหนึ่งใช่ไหมครับที่ผิดพลาดไปนะครับต้องขออภัย
รองอันดับหนึ่งต้องเป็นหมายเลข สี่ครับ
ครับขอเรียนเชิญท่านเทวาปัญญาบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องขออภัยหมายเลขสองด้วยนะครับ
โอ้โหคุณ เสียมากค่ะ มันเสียความรู้สึกไงคุณ

ตอบคำถามไปแล้วใช่ไหมกับการประกวดนางงาม
เวทีนางงามพยาวเนี่ยนะประกาศรางวัลแล้ว
อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเอามอบสายสะพาย
ช่อดอกไม้ป้ายเงินรางวัลถือเรียบร้อยแล้ว
กำลังยืนถ่ายภาพกันอยู่อะค่ะแล้วจู่พิธีกรมาบอกอะ
บอกว่าประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งผิด ขออภัยหมายเลขสองจริงๆ
แล้วคนที่ต้องได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจริงต้องเป็นหมายเลขสี่
โอ้โหคุณแล้วในคลิปเนี่ยนะ
ทั้งตัวนางงามเองก็คือหมายเลขสองตัวคุณแม่นางงามทีมพี่เลี้ยง
โอ้โหพยายามต้องแบบสะกดอารมณ์สุดนะ ครับ

แต่ทีนี้มันมีคำถามไงว่าโอ้โหนี่แปลว่าอะไร
เจอเส้นก๋วยจั๊บแล้วหรือเปล่า

ทำไมอยู่ดีคุณมาแบบจนเขาถือรางวัลเรียบร้อยแล้ว

ค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็ต้องการได้คำตอบแหละ
เราก็ไปสอบถามนางนิพาพันธ์ณลำปาง
นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ
สำนักการการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพยาว

ก็ยืนยันนะคะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ได้มีเกี่ยวกับเส้นใหญ่เส้นสายเส้นก๋วยจั๊บ

พิมพ์เบอร์ให้กับพิธีกรอ่านผิดไป
แต่ชื่อคนที่ได้รางวัลเนี่ยจริงชื่อถูกต้องแต่เบอร์ผิด

ดังนั้นผู้เข้าประกวดเบอร์สองที่ไม่ได้รับรางวัล
คือเขาบอกว่าผู้เข้าประกวดเบอร์๒
ที่ไม่ได้รับรางวัลตั้งแต่ในขั้นตอนการตอบคำถามอยู่แล้วค่ะ

แต่พิมพ์เบอร์ผิดใช่ไหมแต่ชื่อถูก เออนะฮะตอนนี้นะฮะทางหน่วยงานที่จัดเนี่ย ใช่ค่ะ
ขอรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฟังเสียงกันหน่อยนะฮะ
ว่าหน่วยงานเขาว่ายังไงนะครับ ทางสำนักงานเป็นผู้คีย์ข้อมูลผิดพลาด ให้ผู้ประกาศข่าวผิดพลาดแล้วก็ขอรับ
ความผิดนั้นไว้แต่เพียงผู้เดียว ซึ่งพอวันรุ่งขึ้นเราก็รีบแชร์แล้วก็ขอโทษอะเนาะเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่เราเข้าใจความรู้สึกของพี่เลี้ยงนางงามของนางงาม แล้วก็ผู้ชมทุกท่านดี แต่ต้องขออภัยอย่างยิ่งคือเราไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง ๆ ค่ะ
แต่มันผิดพลาดไปแล้วเราก็แก้ไขอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ทำให้มันออกมาเป็นความจริงที่สุด
โอ้โหจริงมันเป็น เรื่องที่ไม่น่าจะพลาดเลยนะถึงแม้ว่า เรื่องนี้ท้ายที่สุดอะ อ๋อ ใช่ฮะ ครับใน ส่วนของ
ตัวนางงามเองคุณแม่ นางงาม พี่เลี้ยงครับ รองอันดับหนึ่งใช่ไหมครับ
จะไม่ได้แบบโวยวายอะไรเพราะว่าก็เก็บแล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะคะ
คือมันต้องรีเช็คแล้วรีเช็คอีกเอาให้ถูกที่สุด

จริง มันมีผลต่อหลายอย่างนะไม่ว่ามีผลต่อคนได้รับตำแหน่ง
หรือมีผลต่อคนที่ถูกประกาศผิด
สภาพจิตใจมันจะเสีย คุณเป็นพิธีกรอยู่แล้วนะคุณอาริยาเนาะ สำคัญมากเลยนะ
ผมก็เป็นพิธีกรงานประกวดแบบนี้โอ้โหห้ามพลาดเด็ดขาดเลยอะ
ยิ่งช่วงพีคช่วงจังหวะแบบว่าอย่างนี้
เช็คแล้วเช็คอีกย้ำแล้วย้ำอีกเลยนะ
ชัวร์นะเอาให้ชัวร์นะจะต้องถามทีมงานแบบนี้นะนะครับ